ต่างชาติชอบชอบเนี่ย
ตลู หลายอย่างเขาบอกว่าเมืองไทยมันมีอะไรแบบนี้เยอะ

แต่ความเชื่อเองมันก็หยุดไม่ได้มันก็ต้องแบบไปต่อนะ
ทำยังไงล่ะฮะก็ทำออนไลน์สิครับ
อย่างเรื่องของการลงหน้าทองเนี่ยทำออนไลน์ก็ได้คุณผู้ชม
ลูกค้าต่างชาติเขาส่งภาพมาให้พ่อหมอทำพิธีแล้วก็ส่งกลับไปให้

นี่เห็นไหมส่งรูปมาเออลงอัคระทำพิธีออนไลน์ก็มีนะฮะ

เสริมดวงสะดอกเคราะห์ต่อชะตาด้วยอาจารย์สรรคงเวทหรือว่าอาจารย์บอย
แห่งสำนักศักยันต์ตำบลหนองไก่อำเภอโพทองจังหวัดอ้างทอง
ทำแบบออนไลน์แบบนี้ให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ต่างประเทศ
แต่ว่าเขาศรัทธาไงเขาเชื่อนะตอนนี้มีโควิดก็เดินทางเข้ามา
ประเทศไทยไม่ได้นะครับอาจารย์บอยเขาบอกว่าเดิมทีเนี่ยนะ
สำนักที่นี่นะมีลูกศิษย์หลายประเทศคนไทยก็เยอะ
มาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวันจีนฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาออสเตรเลีย
อังกฤษก็มีนะครับเดินทางมาเสริมดวงต่อชะตา
ลงหน้าหน้าทองกันเป็นประจำแต่พอโควิดเนี่ยก็มากันไม่ได้
ลูกศิษย์ก็เลยติดต่อมาอาจารย์อยากเสริมดวงอะ
เผื่อหลังจากนี้โควิดไปมันจะดีขึ้นอาจารย์
ขอเสริมดวงชะตากันหน่อยอาจารย์คิดเอ๊จริงเนี่ยนะ
สมัยโบราณเออมันก็ยังมีการเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดถวายพระ
สอดใต้ฐานพระได้เลยนี่นะนะฮะก็กำหนดจิตอธิษฐานให้บริสุทธิ์
คิดกันไปเขาบอกว่าเออมันก็คงคล้ายกันละมั้ง
ถ้าเกิดว่าสมัยโบราณทำอย่างนั้นได้ไอ้การทำแบบยุคออนไลน์เนี่ย
มันคงจะทำได้เหมือนกันหรือเปล่าเออมันก็มีไลน์มันสื่อสารกันได้
เออก็ส่งรูปมาสิเดี๋ยวอาจารย์ทำพิธีให้นะฮะ
ที่สำนักเนี่ยก็จะปริ้นออกมาทำพิธีอะก็จิตภาวนากันไปทำเสร็จปุ๊บก็ถ่าย
ส่งให้กลับไปให้ลูกศิษย์ต่างประเทศเออมันก็คงทำได้
ก็เลยทำก็เลยบอกลูกศิษย์ไปลูกศิษย์ก็เลยโอ้โห
ทีนี้แหละคุณผู้ชมส่งรูปกันมาเป็นร้อยรายครับอาจารย์ต้องทำพิธีผ่านออนไลน์แบบนี้กันทุกวัน
คุณผู้ชมนะอาจารย์บอยบอกว่าการลงหน้าทองเนี่ยเป็นการเสริมดวงชะตาด้านเมตตามหานิยมเพิ่มโชคลาภ
ทำแล้วจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองดีขึ้นนะฮะถึงขั้นกับพลิกร้ายกลายเป็นดีเลยก็ว่าได้
นะเป็นต้นตำรับแห่งวิชามหาเสน่ห์เข้มขลังสำเร็จสมดังปรารถนา ฮะ
แต่ก็ย้ำว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับนะใครเชื่อใครทำดีรักษาศีล
ผลที่มันเกิดขึ้นมันก็จะเห็นผลมากขึ้นนะครับ